ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า โอ้โห โดนตราหน้าว่า เอ๊ะ ดังแล้วแยกวงหรือเปล่า
สำหรับคุณโจ๊กโซคูลนะคะ พระเจ้าโจ๊ก พระเจ้าโจ๊ก
หลังจากที่หันมาเอาดีทางด้านการแสดงแล้วล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊คประกาศแยกวง
เรื่องนี้ต้องติดตามค่ะ สร้างสรรค์ผลงานเพลงจนมีเพลงฮิตดังติดหูหลายต่อหลายเพลงนะคะ
สำหรับวงร็อกโซคูลล่าสุดกลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากนักร้องนำค่ะ
คุณโจ๊กโซคูโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คชี้แจงถึงสาเหตุของการถอนตัวออกจากวง
จนทำให้มีแฟนคลับจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะ
เจ้าตัวได้ชี้แจงผ่านสื่อเป็นครั้งแรก เปิดเผยค่ะบอกว่ามีความคิดที่จะออกจากวงมานานหลายปีแล้วล่ะ
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยอธิบายกับสมาชิกในวงถึงสาเหตุหลัก ก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น
แล้วก็ไม่อยากที่จะเอาเปรียบเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆนะคะ รวมถึงขอเคลียร์ด้วย
ยืนยันไม่ใช่การดังแล้วแยกวงตามที่เป็นข่าวแน่นอน หลังจากนี้จะยังคงทำงานในวงการบันเทิงค่ะ
โดยก็จะมุ่งไปที่งานแสดงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ผมเป็นคนขอออกจากวงเพราะว่าถ้าเป็นการยุบวงเนี่ย คือทุกคนจะไม่มีสิทธิ์ ทำวงนี้ต่อไปได้
แต่เหตุการณ์นี้คือผมออกคนเดียวดังนั้นใครจะทำต่อก็ได้แต่ว่า เขาก็ไม่ทำต่อกัน
เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะฮะซึ่งวันหนึ่งเราโตแล้วมีครอบครัวแล้ว
เราไม่ชอบที่ นักดนตรีมันต้องออกจากบ้านเป็นอาทิตย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราไม่ชอบ
พอเราจำกัดงานมากเข้าเราก็รู้สึกว่าเราเบียดเบียนเพื่อน
ซึ่งก็มีบางคนก็สงสัยผมว่า ทำไมล่ะ มีครอบครัวแล้วทำไมมันรับงานเยอะๆไม่ได้
แต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันผมชอบที่จะทำงานแล้วตอนเย็นได้กลับบ้าน
ดังแล้วแยกวงผมว่าไม่จริงเพราะว่าตัวผมมีโปรเจคที่อยากจะยุบวงโซคูตั้งแต่
ผมยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์ ตอนนั้นมีความทุกข์มากนะฮะแล้วตอนที่เราทุกข์เนี่ย
ไม่มีใครเห็น แต่ตอนเรายุบวงมีคนเห็น แสดงความบริสุทธิ์ใจกับเพื่อนโดยการออกจากแกรมมี่
นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า ถ้าอยากรวยอยากดังอย่างนั้นจริงเนี่ย
ผมก็เป็นโจ๊กโซคูต่อ การที่ผมออกจากแกรมมี่นั่นหมายความว่า
ผมจะแทบไม่มีสื่ออะไรแล้ว ก็เพิ่งเคยเห็นโหมดของพระเจ้าโจ๊กแบบซี
ซีเรียสนะอย่างที่โจ๊กบอกไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย
เป็นปีแล้วนะเขาเคยบอกเอาไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ย
เขาจะออกจากโซคูเพราะว่าคนมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าแล้ว
มีลูกสองคนแล้วนะคะก็ต้องแบบเป็นคุณพ่อที่แบบ